ลุงตุงนังอยู่กลางถนนเลยคุณ

เกิดเหตุการณ์แบบนี้คือสามีใหม่เนี่ย
เห็นว่าภรรยาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของสามีเก่ามา

สามีใหม่ก็เอามีดจะไปฟันสามีเก่า
สุดท้ายสามีเก่าแย่งมีดมาได้

เจ็บสาหัสทั้งคู่เลยดูภาพนี้กันก่อนค่ะ

อยู่กันตรงกลางถนนนี่แหละค่ะ ครับ
แล้วนี่คือคลิปจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดี

ผู้ชายเนี่ยเขาปลุกปล้ำแย่งมีดไล่ฟันกัน

ที่เราต้องเซ็นเซอร์เนี่ยคือตอนที่ฟันกันแล้วอะค่ะ
ครับโอ้ย โอ้โห
จุดตรงนี้คือบริเวณถนนสุขุมวิทย

ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ตำรวจสภเสม็ดแล้วก็กู้ภัยไตรคุณธรรมเข้าไปตรวจสอบ
เจอนายวีรศักดิ์บุญธนาวงศ์อายุสี่สิบหกปี

เดี๋ยวบอกก่อนตัวละครนายวีรศักดิ์คือสามีใหม่นะคุณผู้ชม
แล้วสภาพเขาคือมีรอยมีดฟันทั่วร่างกาย

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรี
ส่วนฝั่งตรงข้ามเป็นขาเข้าบางแสน
เจออีกคนนึงคือนายนเรศพุทธิมาอายุสี่สิบสองปี
นายนเรศเป็นสามีเก่า
ได้รับบาดเจ็บคือโดนมีดฟันแขนฟันลำตัว
นำส่งโรงพยาบาลเหมือนกันแล้วก็เจอรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันล้มลงอยู่
ทีนี้ก่อนที่เราจะมารู้นะว่าเขาเป็นสามีเก่าสามีใหม่อะไรเนี่ย
ทีแรกเนี่ยไปสอบถามคนที่เจ็บหนักก่อน คือนายวีรศักดิ์ที่เขาโดนฟันทั่วตัวเนี่ยนะคะ
นายวีรศักดิ์เขาบอกเจ้าหน้าที่แบบนี้คุณ บอกว่าเกิดจากรถเนี่ยมันชนกัน
คือผมเนี่ยขี่รถไปชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงแล้วมันก็เลยเกิดเรื่องไล่ฟันกัน

คือตอนแรกเขาบอกเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของอารมณ์ร้อนอย่างนี้นะ
แล้วก็ไม่พอใจกันทีนี้ก็มาสอบถามชายคู่กรณีอีกคนนึง
คือนายนเรศนายนเรศเนี่ยคือจริงเป็นสามีเก่านะ
เขาก็บอกว่าตอนขี่รถอยู่เนี่ย อีกฝ่ายนึงใช้มีดมาฟันผมก่อน
แล้วคือไม่รู้เลยว่าเขาคือใครไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ได้ฟังแบบนี้ก็เออคงเป็นเรื่องอุบัติเหตุเฉียวชน
แล้วก็ลงไม้ลงมือเนื่องจากอารมณ์ร้อน
ทีนี้เหตุการณ์มาเฉลยตอนท้ายผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณผู้ชม ว่า
เขาบอกผู้หญิงคนนี้คือนางสาวน้ำพึ่งแก้วราน
เขาซ้อนท้ายรถมากับนายนเรศ
นายนเรศเป็นสามีเก่าของนางสาวน้ำพึ่ง
เขาบอกว่านายวีรศักดิ์เนี่ยสามีใหม่
เป็นสามีใหม่นะเสร็จแล้วปั๊บ
คิดว่าอยู่กับนายวีรศักดิ์ไม่ได้
คุณน้ำพึ่งอยู่กับสามีใหม่ไม่ได้ก็เลยขอเลิก
หอบผ้าหอบผ่อนกลับมาอยู่กับสามีเก่าคือนายนเรศ
ทีนี้สามีใหม่ตามราวีแบบไม่เลิกราเลยค่ะ
แล้วพอมาเห็นแบบนี้ก็เลยเกิดเป็นเรื่องขึ้น
แล้วสามีใหม่เคยขู่ด้วยนะว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายเลย
ครับวันนี้ก็เลยเป็นพาดหัวข่าวตั้งแต่แรกไงคุณ

ผัวใหม่ทำใจไม่ได้เมียหอบผ้าหนีซบผัวเก่า
เจอกลางทางเห็นแล้วบาดตา

ใช่ค่ะแล้วก็คุณน้ำพึ่งก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่านายวีรศักดิ์เนี่ยนะคะที่เป็นสามีใหม่เนี่ย
ขี่รถตามมาเร่งเครื่องพุ่งชนแล้วในมือก็เงื้อมีดดาบค่ะ
ฟันมาที่นางสาวน้ำพึ่งแล้วก็ฟันมาที่สามีเก่าของนางสาวน้ำพึ่ง
ทีนี้ฝ่ายหญิงตกใจไงกระโดดวิ่งลงจากรถไปไปร้องให้คนมาช่วยหน่อย
ส่วนสามีเก่าโดนฟัน
ทีนี้ตอนแรกสามีเก่าเพลี่ยงพล้ำแต่ท้ายที่สุดเขาแย่งมีดมาได้ไง
แล้วก็ฟันกลับจนคนที่เจ็บหนักจริงคือสามีใหม่
เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะนางสาวน้ำพึ่งค่ะ
คนนี้มันแฟนใหม่ แต่หนูเลิกกับมันแล้วคืออยู่กับมันไม่ได้ หนูก็ขอกลับมาอยู่กับผัวเก่านะ แต่มันไม่เลิก มันตามราวีตลอดเลยมันขู่จะฆ่าจะอะไรบังเอิญขี่รถมามาเจอมัน ครับ ครับ ครับ ครับ
ครับ มันก็ปลาขวดสงสัยจะเป็นขวดน้ำกรดเพราะมันขู่อยู่มันก็เฉียดหนูตรงเนี้ย
อ๋อ หันไปว่าอะไร ครับ หนูก็ไปเจอมันหงามีด
พอดีมันขี่ตามตูดมาหนูก็กระโดดจากรถ

คือว่าคนคนผัวใหม่นี่ใช้อาวุธมีด ใช้อาวุธมีดมันบ้าด้วยพี่ อ๋อ
แล้วคนเนี้ยผัวผัวเก่านี่ใช้ใช้ใช้อาวุธอะไรครับ ไม่ได้มีอะไรมาเลยพี่มีแต่หนูติดตูดมาด้วย
นี่เห็นไหมเธอก็บอกเลยว่าเนี่ย
ผัวใหม่มาพร้อมกับอาวุธมีดเลย
ส่วนผัวเก่าที่หนูหนีห่อผ้าห่อผ่อนมาอยู่ด้วยเนี่ย

แต่พอเขาเพลี่ยงพล้ำเขาก็ต้องสู้

ตำรวจบอกว่าเรื่องนี้คือเป็นเรื่องรักสามเศร้า

รายละเอียดอื่นเดี๋ยวจะต้องรอสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อนะคะ